เป็นแองจี้ทำส่งมา

แองจี้อุ๊ยวันนี้โงเห้งหล่อเหมาะเนาะ

โคชาแนลนะเธอบ๊วยเชษวุฒิล่ะบ๊วยเชษวุฒิล่ะเธอ
จับหนูต้องจับหมดนะคะว่าอย่างนี้หมดเลยเพราะก็น้องดิวเป็นคนพูดอะ
โอเคโอเคโอเคเอาว่าที่ข่าวว่าไงคะพี่หนุ่ม
ชาแนลนะเธอรวบตึงนี่ อัลบั้มรวบตึง ข่าวว่าไง ข่าวของคุณดิวคุณไผ่เป็นยังไงบ้างคะ

ตัวเองตัวเองจะไปมีผู้ชายเข้ามาจีบ

ปัดขี่หลังเสือแล้วลงยาก
นะฮะก็น้องดิวก็พูดมานะครับ

ใช่ค่ะมีปัญหากันแต่ยังไม่ได้เลิกกัน
ครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่สามเรื่องนี้น่าจะพอได้แล้วนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลามากกว่าที่ดิวไม่ค่อยมีเวลา
พูดตรงเลยก็คือพี่ไผ่เนี่ยก็ต้องพยายามเข้าใจดิวให้ได้แหละ
ดิวเองก็เหนื่อยก็ค่อยประคับประคองกันไป
ที่ลบโพสต์ทิ้งเนี่ยเพราะมันมีดราม่าไง
ดิวเองยอมรับว่าอันนั้นลงไปด้วยอารมณ์
ก็เลยลบออก เราไม่ได้ลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา อืมอืม
แค่ลบรูปที่เคยแท็กถึงเขาเฉย
แต่รูปคู่กับเขาเนี่ยไม่เคยลบเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะยากกับการที่ขี่บนหลังเสือแล้วลงมาไม่ได้
พอไปทำธุรกิจมีสังคมใหม่มีเพื่อนใหม่
มันก็ยิ่งทำให้คิดมากนะฮะมันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามา

ดิวก็ทุ่มเทให้เต็มที่ นะครับว่าอย่างนั้น